คุณผู้ชมมีหนุ่มวัยสี่สิบปีนะคะชาวแม่ห้องศรเนี่ย
คือก่อเหตุลักษัพมาโชคโชนมากเป็นการวิ่งราวทรัพย์นะคะ
สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยไปขโมยกระเป๋าสะพายของนักท่องเที่ยวสาวชาวโปรตุเกส
ล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้วนะคะโอ้โหสารภาพมานี่
ก่อเหตุมาแล้วนับไม่ถ้วนเลยค่ะผู้เอ่อผู้ก่อเหตุที่ว่านี่ก็คือ
อุกฤษวงลังกานะคะอายุสี่สิบปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ถูกตำรวจภูทรแม่ปิงเชียงใหม่ตามจับมาได้พร้อมของกลางค่ะ
แต่ไปจับได้ที่บ้านเกิดที่แม่ห้องศรนายอุกฤษเนี่ยไปวิ่งราวทรัพย์
ซึ่งเป็นกระเป๋าสะพายของนักท่องเที่ยวสาววัยสามสิบปีชาวโปรตูเกต
ในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสด เก้าพัน บาท มือถือ ไอโฟน เจ็ด มูลค่ากว่า สองหมื่น บาทนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโฮสเทลริมถนนราชมันคาตั้งแต่ สิบเจ็ด เมษายนแล้ว
ตำรวจก็ตามรวบมาได้นะคะไปตรวจสอบมาจากกล้องวงจรปิด
ถามนายอุกฤษนายอุกฤษก็ยอมรับสารภาพค่ะบอกว่าก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
แล้วก็เอารถที่ขโมยมานั้นเนี่ยไปใช้ขโมยของคนอื่นต่ออีกที
วิ่งราวทรัพย์หน้าร้านกุญแจที่ตลาดสรรป่าคอย
จากนั้นวันที่สิบเอ็ดและสิบสองเมษายน
ก็ไปรักทรัพย์ในอำเภอเมืองลำพูนอีก
เมษาก็มาขโมยกระเป๋าสะพายของนักท่องเที่ยวโปรตูเกตอีก
ตำรวจก็แจ้งข้อหานายอุกฤษนะคะเป็นข้อหาวิ่งราวทรัพย์
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด
หรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่ม
ก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ